ท่านผู้ชมครับที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่ทุ่งใหญ่นะครับ
ตำรวจต้องไปรองับเหตุเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งคลุ้มคลั่งเนื่องจากเสพยาเสพติด
เสพทั้งกัญชาทั้งยาบ้า นะฮะก็เลยหนักเลยครับ
ต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไประงับเหตุนะครับ
สพทุ่งใหญ่ไปปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็สวนยางพาราด้วยนะฮะ
หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้าน ว่านายพิษณุพุ้งเฟื้องอายุสามสิบแปดปีคลุ้มคลั่งอยู่
ถือปืนข่มขู่คนในบ้านอยู่ ทำให้คนในบ้านเนี่ยกลัวมากนะครับ
ว่าจะถูกทำร้ายจะเกิดอันตรายอะไรเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่มาถึงก็กระจายกำลังปิดล้อมบ้านนะครับ
คือต้องเตรียมพร้อมนะฮะ เพราะว่าผู้ที่คลุมคลั่งเนี่ยถือปืนไว้ด้วย
นี่ครับท่านผู้ชมครับพอเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าในบ้านเนี่ยไม่เจอแล้วนะครับนายพิศนุวิ่งหนีไปก่อนแล้ว
ถือปืนยาวนะฮะจุดสองสองเข้าไปแอบในสวนยางพาราหลังบ้าน
ในบ้านไม่เจอฮะก็ต้องไปต่อครับสวนยางพาราหลังบ้าน
สุดท้ายไปเอาตัวมาได้นะครับไปแอบอยู่ในสวนยางห่างจากบ้านสักสามร้อยเมตร
ก็เจรจากันอยู่สักพักหนึ่งก็ยอมออกมามอบตัวนะครับ
วางปืนแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัว นี่ฮะ เจ้าหน้าที่ก็เอามาทั้ง ตัวคนที่คลุมคลั่ง
แล้วก็อาวุธปืนด้วย นายพิษณุ ก็ยอมให้ควบคุมตัวแต่โดยดีนะครับ
ที่นุ่งผ้าขาวม้ามาเนี่ยครับ เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปนะฮะ
แรกเขาเอาปืนไปซ่อนก่อนก็บอกให้ไปชี้จุดที่ซ่อนปืน
ก็ชี้จุดซ่อนปืนก็เอาปืนมาได้นะครับก็เป็นของกลางนะฮะ
ก็ต้องเอาไปก่อนนี่ฮะ นายพิษณุเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าจากการสอบสวน
ยังให้การสับสนอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามพูดคุยสอบถามนะ
แล้วก็ต้องรอให้อาการเนี่ยค่อยสงบลงด้วย
เอาน้องเอาน้ำเอาข้าวเอาอาหารมาให้กินก่อน นะฮะ ค่ะ
นายพิศนุเนี่ยพออาการดีขึ้นถึงยอมรับนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับใส่ทรงใส่เสื้อเรียบร้อย นี่นะ
เขาก็บอกว่าเขาเสพกัญชาไปด้วยแล้วก็ยาบ้าด้วย
คือกัญชานี่หลอนประสาทยาบ้าก็กระตุ้นประสาทพังหมดค่ะทีนี้
สองอย่างเลยครับทั้งกัญชาทั้งยาบ้าแต่เขาบอกเสพไปตั้งแต่หลายวันก่อนแล้วนะ
แต่ไม่รู้มันมาส่งผลอะไรวันนี้ นะอยู่ดีก็เกิดอาการลักษณะเหมือนประสาทหลอน
ก็เลยไปหยิบปืนยาวเนี่ยมาเดินข่มขู่คนในบ้าน

แล้วถึงไอ้ที่เขาว่าเที่ยวคลั่งถือปง

อืมเราเสพทุกวันไหมเป็น

ไม่นี่ครับจะได้เจอโก้นี่โก้พวกบอก
นี่ค่ะแกบอกนานทีเก้าวันสิบวันครั้ง

แกยังอารมณ์ดี แกยังใช่แกยังอารมณ์ดีมากอยู่เลยค่ะ

ทีเขาก็ช่วยให้ฮะ

แต่ที่สำคัญก็คือนายพิศนุบอกว่า

เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปขยายผลต่อนะฮะ

ชาวโบ้งชาวบ้านเดือดร้อนหมดนะครับแจ้งสองข้อหาครับเรื่องของ

ไม่มีเหตุอันควรนะครับก็ต้องตรวจเรื่องของ
สารเสพติดด้วยเสพยาเสพติดแบบนี้นะครับ